ครับคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับเป็นวันที่ทางพรรคเพื่อไทยนั้นจะมีการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุด ใหม่ นะครับ อืม ค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับทางคุณอุ้งอิ๊งนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของทางพรรคเพื่อไทย
ก็เป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยคนใหม่นะครับแล้วก็มีการเปิดเผยรายชื่อในส่วนของกรรมการบริหารพรรคออกมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับคือตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยคุณผู้ชมครับ
ก็มีทางสมาชิกพรรคนะครับมาเลือกทางกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ครับบรรยากาศคึกคักรัฐมนตรีแกนนำนะฮะสส
คนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนสองร้อยเก้าสิบคนก็คือมีหนึ่งเสียงที่ไม่ประสงค์ลงคะแนนนะครับ
นอกจากคุณอิ๊งที่เป็นหัวหน้าพักนะครับไปดูว่ามีรายชื่อใครบ้าง
ในส่วนของกรรมการบริหารพรรคนะครับ รองหัวหน้าพรรคเนี่ย ยกตัวอย่าง
นะครับมีอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินนะครับมีทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์โอ้โห
ท่านนี้ก็เมื่อวานนี้ก็เป็นประเด็นไปนะเรื่องของ วอลเล็ต นะครับรัฐมนตรีช่วยคลังคุณ
จุลพันธ์ครั้งนี้ก็เป็นรองหัวหน้าพรรคด้วยนะครับมีคุณพงศ์กวินจึง
รุ่งเรืองกิจนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีคมนาคม มีสสน้ำ
ครับคุณจิราพรสินทุไพรคุณโอชิตเกียรติกล้องชูชัยครับ
สสชัยภูมิ แล้วก็ทางเลขารัฐมนตรีคลังนะครับ คนนี้ก็เป็น
หนึ่งคนมีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจ
ของเพื่อไทยก็คือทางคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับ
นอกจากนี้ครับ ทางลูกชายของคุณสนอเทียนทองนะครับคุณ
สรวงเทียนทองตามข่าวก็ออกมาตั้งแต่วันสองวันที่ผ่าน
มาว่าคนนี้แหละจะเป็นเลขาธิการพักคนใหม่นะครับซึ่งก็
ปรากฏชื่อออกมาตามข่าวเลยนะครับคุณสรวง นอกจากนี้
ครับ มีทางทันตแพทย์หญิงศรียาดาปาริมาพันธ์นะครับมี
ทางคุณลินทิพรวรินวัชระโรธนี่คืออาจารย์หญิง
ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือคุณสลันทิมสุวรรณเป็นรอง
เลขาธิการพักโฆษกภักดิ์ครับหน้าตาเนี่ยคุ้นเคยเป็นอย่าง
ของเพื่อไทยในกรุงเทพมหานครนะครับคือสสอิ่มธีรัฐสำเร็จวานิช
มีคุณวรวงวรปัญญาคุณพัชระจันทละรวงทอง แน่นอนนะครับ
หลังจากที่ทางคุณแพทองทานนั้นได้รับเลือกนะครับจากที่ประชุมให้เป็นหัวหน้า
จะทำนโยบายที่สัญญาไว้กับประชาชนให้เป็นจริงจะลบทุกคำสบประมาทด้วยผลงานครับ
ยืนหยัดอยู่ข้างประชาชนอย่างเข้มแข็งทีมผู้บริหารชุดใหม่นั้นก็ต้องมีการถอดบทเรียนนะครับ
การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาทำให้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เพื่อไทยเนี่ย
กลับไปอยู่ในใจของประชาชนในฐานะพักการเมืองอันดับหนึ่งอีกครั้ง
แล้วก็บอกด้วยว่าสองเดือนที่ผ่านมาครับภายใต้รัฐบาลของนายกเศรษฐานั้น
เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการตัดสินใจตั้งรัฐบาลในวันนั้นถูกต้องที่สุดนะครับ
นอกจากนี้ทางคุณอิ๊งเองก็กล่าวขอบคุณครับทางคุณพ่อนะฮะ
อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรครับที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานการเมืองครับ
ทีมคณะบริหารของพรรคเพื่อไทยทีมใหม่นี้ จะต้องถอดบทเรียน
ทบทวนการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว เพื่อทำให้ดีขึ้น
เพื่อที่จะนำพักเพื่อไทยของเรา ให้กลับไปยืนอยู่ในใจของพี่น้องประชาชน
ในฐานะพรรคการเมืองอันดับหนึ่งอีกครั้งอย่างยั่งยืนค่ะ เรา ตายังคงดูดาว
เท้ายังคงติดดิน ยืนหยัดอยู่ข้างประชาชน
อย่างเข้มแข็งมั่นคง เพราะพรรคเพื่อไทย
หัวใจคือประชาชนค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับหลังจากที่มีการแสดงวิสัยทัศน์เสร็จสิ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับก็ทางครอบครัวชินวัฒน์ครับอย่างเช่นพี่สาวคุณพินทองทานะครับ
แล้วก็มีสามีครับคือคุณปิดกสุขสวัสดิ์นะฮะ
สามีของคุณอิ๊งนะครับได้มีการร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ
แล้วก็ทางนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินครับได้ลาราชการในช่วงบ่าย
เข้าร่วมประชุมในฐานะสมาชิกพักนั้นกล่าวอวยพร
ทางคุณแพทองทานครับบอกว่าเป็นคนเก่งอยู่แล้ว
มีทีมงานคนรุ่นใหม่ที่มีพลังแล้วก็มั่นใจว่าทางคุณแพทองธารนั้น
สามารถเป็นนายกต่อได้สบายนะนะครับ
นี่ครับก็รอดูหลังจากนี้นะครับว่าหลังจากเลือกตั้งที่ผ่านมา
การตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย

ภายใต้การนำของทางคุณอุ้งอิงนะครับ